คำแรกวันนี้มาเริ่มดูเหตุการณ์ทางอาชญากรรมกันก่อน
คุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์น่าสะลดใจนะครับ
คือเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
หลานชายเนี่ยเอาปืนบุกเข้าไปยิงลุงของตนเองเสียชีวิตคาที่

คือเขาเข้าใจผิดว่าภรรยาของเขาหนีไปอยู่บ้านของคุณลุง
แต่ก็ไปยิงลุงแล้วก็ลุงเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ไปดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ตำรวจภูทรกระปางกับพร้อมกับแพทย์เนี่ย
แล้วก็ทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ

พอเข้าไปเนี่ยก็ที่เกิดเหตุไปพบศพนายประเสริฐราชนิกรอายุ หกสิบเอ็ด ปี
สภาพมีแผลถูกยิงด้วยปืนเก้ามมที่ลำตัวที่ขารวมสามนัด
ในที่เกิดเหตุยังพบปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันตกอยู่ถึงเจ็ดปลอก

คนนึงภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็นั่งคุยกับสามีอยู่ในบ้าน
ต่อมานายประเสริฐรอดจันทร์อายุห้าสิบสองปี
นายประเสริฐเป็นหลานชายของผู้เสียชีวิต
ก็เดินทางมาหาและถามว่าภรรยาของเขามาอยู่ที่นี่หรือเปล่า
สามีก็ตอบไปไม่ได้ตอบไปเพราะว่าไม่รู้เรื่อง
ทำให้หลานชายเข้าใจผิดแล้วก็เกิดความโกรธขึ้นมา
ชักปืนที่พกติดตัวมากระหน่ำยิงไปถึงเจ็ดนัดนะครับ
ก็โดนลุงของตนเองทำให้เสียชีวิตคาที่ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์และหลบหนีไป
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกทงชนะหารกิติการจนนะครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรกระปางบอกว่า
ผู้เสียชีวิตเป็นคนดีแล้วก็เป็นเจ้าของสวนยางพาราด้วย
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุภรรยาของมือปืนเนี่ยหนีออกจากบ้านไป
แต่มือปืนคิดว่าหนีออกมาอยู่กันกับนายสุธรรมอายุสามสิบสองปี
ซึ่งเป็นลูกชายของลุงของตนเองก็คือลูกชายของผู้เสียชีวิต
แต่คิดว่าลุงรู้เรื่องแล้วก็ไม่ยอมบอกช่วยกันปกปิด
โกรธแล้วก็ก่อเหตุขึ้นมานะครับ
ผู้กำกับการตำรวจภูทรกระปางบอกว่า
ผู้ต้องหารายนี้มีประวัติเคยเสพยาเสพติดอย่างหนักเมื่อสองวันที่ผ่านมา
เมื่อสองวันก่อนเกิดการคุ้มครั่งใช้ไม้ไปทุบสารเจ้าในหมู่บ้านพังเสียหายไป
ตอนนี้พนักงานสอบสวนก็รวบรวมหลักฐานไปขอสารอนุมัติออกหมายจับ
พร้อมกับส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ตามล่ามือปืนรายนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ